มีคนตกท่ออีกแล้วในกรุงเทพคุณภาคภูมิ
ผู้หญิงคนนี้เขาโพสต์ในเฟซบุ๊คเขาบอกชีวิตนี้ไม่คิดเลยว่าตัวเองจะตกท่อ

ใช่เห็นตะข่าวตกท่อแล้วตกไปเกือบทั้งตัวเนี่ยทั้งขาอย่างนี้

บอกว่าชีวิตนี้ไม่คิดว่าจะตกท่อลงไปเลยเกือบทั้งตัว
ขอบคุณทุกคนที่ช่วยทำแผลให้
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนพระอาทิตย์ค่ะ
หน้าร้านก๋วยจับยวนเขตพระนครค่ะ

พอเห็นแบบนี้ทีมข่าวของเราก็ติดต่อไปเลยนะคะ
นางสาวเอื้อการสำรวนหันอายุยี่สิบสี่ปี
เธอเล่าให้ฟังว่าเธอไปทำธุระแถวนั้น
ก็เรียกมอเตอร์ไซค์รับจ้างมารับที่ฝั่งตรงข้าม
ข้ามถนนเวลาข้ามถนนก็มองซ้ายมองขวาใช่ไหม
ก็ไม่คิดว่ามันจะต้องตกท่อตกอะไรไง

ก้าวไปปุ๊บตกลงไปในท่อเลยค่ะ

เธอก็เลยบอกว่าอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลมาแก้ปัญหาให้หน่อย
แถวนั้นคนเยอะนะคะนักท่องเที่ยวก็เยอะคุณภาคภูมิถนนพระอาทิตย์

ก็บอกว่าไม่อยากจะให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำอีก

หมอก็ต้องฉีดยากันบาดทะยักษ์ให้ด้วย

คือหนูกำลังจะเดินไปทำธุระนะคะ

ทีนี้มอไซค์ก็จอดอีกฝั่งหนึ่งของถนน
หนูก็เลยโอเคยืนอยู่ตรงฟุตบาทเนอะ

หนูก็จะข้ามถนนไป
และทันทีที่ก้าวขาขาขวาค่ะลงไปบนพื้นถนน

ลงไปเลยก็ตอนแรกก็แบบงงว่าว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ
รู้ตัวอีกทีคือแบบตัวเองคือ อยู่ติดพื้นอะ

คือหนูก็คือติดตามข่าวคนตกท่อ
หรือว่ารู้ว่าพื้นถนนประเทศไทยมันเป็นยังไงเนาะ

แต่ทีนี้พื้นที่ที่หนูก้าวลงไปมันคือถนนนะพี่
หนูไม่เคยคิดเลยว่าถนนมันจะเป็นรูเป็นหลุมลงไปอะ
หนูก็เลยแบบไม่ได้ทันมองว่าถนนมันแบบมันเป็นรู
ก็รู้สึกว่าแบบมันมันควรจะเป็นพื้นที่ที่มันมันไม่อันตรายที่จะเดินลงไปหรือเปล่า
แล้วหนูคิดนะว่าคือตรงนั้นมันเป็นป้ายรถเมย์ด้วย
แล้วถ้าสมมุติว่าคนเขาขึ้นลงขึ้นลง

ถ้าเขาตกลงไปน่าจะ ไม่น่าเป็นภาพที่สวยงามเท่าไหร่

แล้วขานี่ครูดไปกับปูนเลยสิ
ใช่ด้วยความที่เราก็อ่านข่าวคนตกท่อบ่อยเชื่อไหม
ฉันเวลาเดินไม่กล้าเดินเหยียบฝาท่อนะ

เนี่ยผู้สื่อข่าวของเราก็ไปเลยจุดเกิดเหตุนะคะ

แล้วก็ช่วงเย็นเย็นสักหลังสี่โมงเย็นเนี่ย
เขาก็จะห้ามเอารถยนต์รถจักรยานยนต์ไปจอด

พยายามเอาขาไปเทียบดูที่ตกลงไปก็ครึ่งแข้งได้นะ
คือถ้าคนโดนมันก็ฟึ๊บลงไปได้เลย

นายวัฒนาเปรมจิตพนักงานเสิร์ฟร้านก๋วยจับยวนตรงนั้นน่ะนะคะ
ก็บอกว่าก่อนหน้านี้ก็มีพนักงานร้านนี่แหละตกไปสองคน

ตกกันไปแล้วอันตรายนะถ้าไม่สังเกตคือมันไม่เห็นว่ามันเป็นรูอยู่เนี่ยค่ะ
ทีมข่าวของเราก็ต้องติดต่อไปที่เขตพระนครนะคะซึ่งเป็นเขตรับผิดชอบนะคะ
ได้คุยกับผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตพระนครนางสาวรุจิราอาริน
ก็ได้ลงพื้นที่แล้วก็เรียกช่างประจำเขตไปซ่อม
บอกว่าพอรู้เรื่องนี้ก็เรียกไปเลยหน่วยเบสประจำเขตพระนครไปซ่อมให้

แล้วก็จะให้เจ้าหน้าที่เข้มงวดตรวจรามากยิ่งขึ้น
ถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้ท่านรองผอเขตก็บอกว่า
แจ้งไปได้เลยที่สำนักงานเขตก็จะดำเนินการให้ทันที
ส่วนน้องที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยค่ะก็จะประสานเข้าช่วยเหลือ

ในส่วนของน้องต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าต้องขอโทษเนาะที่ อย่างน้อยน้องก็ประสบอุบัติเหตุจากในพื้นที่ที่เป็นที่สาธารณะซึ่งอยู่ในความดูแลของกรุงเทพมหานครอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็ทันทีแหละถ้าเราทราบเรื่องเราก็จะดูแลในเบื้องต้นเป็น
ในเบื้องต้นเนี่ยเราเอาหน่วยเบสนะคะมาเพื่อที่จะบรรเทาไปก่อนนะคะ
อย่างน้อยไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำอีก แล้วเดี๋ยวก็จะดูพื้นที่โดยรอบๆใกล้เคียงเนี่ยนะคะว่ามีตรงไหนอีกบ้างนะคะ

ใช่พอมีปัญหาอะไรเขาจะไปทันทีไม่เกินหนึ่งชั่วโมง

หนึ่งห้าห้าห้า หรือว่าทางไลน์อัศวินคลายทุกข์

ใช่ค่ะท่านผู้ว่ากรทมบอกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย